คุณอาร์มชุติมาค่ะเหมือนตอนนี้กำลังจะดัง
เหมือนมีชีวิตใหม่เพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมา
ทุบดราม่าหายแตกไปเลย

ใช่แต่ว่าล่าสุดเหมือนเรื่องวนกลับมาเหมือนเดิม
วันนี้เช้านี้เหมือนเราเปิดมหากรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งเลยนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ก่อนคุณอาร์มชุติมา
เขามีเนี่ยพี่คนขับรถแล้วคุณพ่อก็เรียกพ่อเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีผู้จัดการส่วนตัวออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเท่

ถัดมาอีกวันค่ะอดีตผู้จัดการพี่ประจักษ์ชัยหายทองคำก็ออกมาโพสต์ตามสมทบ
โดยการบอกว่าใครก็ไม่รู้นักร้องกำลังดังเทพผู้จัดการส่วนโตไป
ซึ่งพูดตรงก็เหมือนว่าคุณอาร์มอีกรอบนึง

ล่าสุดเมื่อวานนี้ทนายความของค่ายหายทองคำคุณบุญถาวรปัญญามณีโชติออกมาโพสต์ผ่านผ่านเฟซบุ๊ก
ถึงกรณีดังกล่าวว่าทุกวันนี้สังคมจะได้รู้ความจริง
ว่าค่ายหายทองคำมีแต่ความจริงใจที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ช่วงปลายปีนี่ทางค่ายถูกตราหน้าว่าเอาเปรียบเด็กคนนึงเห็นแก่ได้ไม่แบ่งผลประโยชน์นะคะ
ถ้าเราทำจริงไม่เป็นธรรมจริงเนี่ยน้องอ้ายเขาใช้ภาษานี้นะคะ
ยังไม่จบคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเลยเมื่อคืน
คือน้องอาร์มเนี่ยโพสต์รูปคู่กับแม่ไม่ได้เอามาให้ดู
คนไปวิพากษ์วิจารณ์น้อง อะไรล่ะอะไรล่ะ ตุ๊ดลืดตุ๊ด
ต่อตื๊ดอะเออซึ่งแรงมาก จริง ใช่ ซึ่ง จริงๆแล้วคนโกหกอะ ว่าอย่าง นั้นเถอะ
คือตอนนี้น้องอาร์มกำลังมีชีวิตใหม่แล้วก็กำลังอัพลูกใหม่ค่ะ
เพลงนี้คุณผู้ชมเขาไปแล้วยอดวิวสองร้อยสามสิบหกล้านวิว
เยอะมากจริงนะคะก็ ทางบันเทิงไทยรัฐติดต่อสอบถามไปอาร์มนะ
บอกว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลเพราะว่าตอนนี้โดนโจมตีหนักมากนะคะ
คือถ้าพูดเรื่องความสามารถน้องอาร์มเนี่ยเราไม่เถียงเลย
แล้วถ้าพูดเรื่องข่าวดราม่าเราก็ไม่เถียงอีกเหมือนกันเพราะเยอะจริงนะคะ